เด็กสาวอายุสิบห้าปีค่ะสุดทนนะคะหลังจากที่ลุงข้างบ้าน
ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศมา หก ปีเต็มก็คือตั้งแต่อายุ เก้า ขวบนะคะ
ตอนนี้อายุสิบห้าปีแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจเพราะว่าทนไม่ไหวนะคะ
ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจและจับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ
นายเฮรันทุ่งตะคุอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ ถูกตำรวจภูธรปักธงชัย เข้าจับกุม
หลังจากที่นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะได้เข้าแจ้งความบอกว่าถูกนายเฮียรันข่มขืน
ซึ่งผู้เสียหายก็คือนางสาวเอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นตัวเองเรียนอยู่ปสามอายุเก้าขวบอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย
หลังจากที่พ่อแม่แยกทางกันแล้วนะคะนายฮีรันซึ่งเป็นญาติทางแม่
อยู่ใกล้กันค่ะชวนไปเที่ยวงานลอยกระทง
จากนั้นนายเฮียรันได้พยายามข่มขืนแต่ว่าไม่สำเร็จ
ซึ่งนายเฮียรันขู่ว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะนายเฮียรันบุกเข้ามาข่มขืนตัวเองภายในบ้านเลยนะคะ
อยู่กับคุณตาคุณยายจนสำเร็จตัวเองทนไม่ไหวค่ะ
ก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่กับแม่ที่พัทยา
แต่ว่านายเฮียรันก็ยังโทรศัพท์มาตามรังความอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้กลับบ้านตัวเองก็เลยตัดสินใจ
โทรศัพท์ไปปรึกษากับคุณครูท่านหนึ่ง
คุณครูท่านนี้จริงไม่ใช่ครูที่อยู่ในโรงเรียน
แต่เป็นตำรวจที่มักจะไปให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในโรงเรียน
ก็เลยตัดสินใจปรึกษาครูคนนี้แหละเพราะว่าเป็นตำรวจด้วย
จากนั้นตำรวจนายนี้ก็ได้ให้นางสาวเอกลับมาที่บ้าน

เพื่อล่อให้นายเฮรันออกมาพบ หวังจะจับให้ได้คาหนังคาเขา
จนกระทั่งตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
นายฮิรันปีนเข้ามาในห้องนอนของนางสาวเอและเข้ามาลวนลาม
ตำรวจก็เลยบุกเข้าไปชาร์จแสดงตัวและจับกลุ่มไว้ได้ค่ะ
นายเฮรันยอมรับว่ากระทำอนาจารย์นางสาวเอ
ตั้งแต่อยู่ป๕ต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาบุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
เวลากลางคืนและกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
พร้อมทั้งนำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ ครับ